แม้ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัด
ถึงการตายของปลากระเบนราหูถึง ห้าสิบหก ตัว
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
แต่ก็มีหลักฐานบางอย่างที่ชี้ว่า
การปล่อยน้ำเสียจากโรงงานและสารพิษที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำ

ซึ่งก็ได้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงภาคประชาชนแลกเปลี่ยนความรู้รวมไปถึงข้อมูล
ขณะที่ภาคประชาชนก็เตรียมที่จะล่ารายชื่อ
ต่อสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อให้แก้ปัญหานี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
คลิปวีดีโอนี้คือหนึ่งในต้นต่อ
ที่กลุ่มเครือข่ายสมุทรสงครามจัดการตนเอง
เชื่อว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ปลากระเบนราหูขนาดใหญ่
ในแม่น้ำแม่กลองตายไปแล้วขนาดนี้ ห้าสิบหก ตัว
เพราะคลิปที่เห็นเป็นการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง
เกี่ยวกับการผลิตเอทานอลในจังหวัดราชบุรี
ซึ่งคลิปนี้บันทึกไว้เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา
โดยผู้ใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าสิทธิ์มักขวาน
หลังจากนั้นทางโรงงานอุตสาหกรรมก็ออกมายอมรับว่า
เป็นการรั่วไหลของถังบำบัดน้ำเสีย
และได้ซ่อมแซมไปแล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม

ผู้ประสานงานกลุ่มสมุทรสงครามจัดการตนเอง
กล่าวในที่ประชุมหารือแนวทางการป้องกัน
และแก้ไขปัญหาสัตว์น้ำตายในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามว่า
จากคลิปที่เห็นก็เชื่อได้ว่าโรงงานอุตสาหกรรม
น่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ปลากระเบนราหูตายจำนวนมาก
และเป็นการสูญเสียด้านทรัพยากรธรรมชาติ
ที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาของจังหวัดสมุทรสงคราม
พร้อมกันนี้ยังได้ล่ารายชื่อ
เพื่อเตรียมยื่นให้สำนักนายกรัฐมนตรี
เพื่อให้มีการทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน ห้า จังหวัด
คือเพชรบุรี กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร
และราชบุรีเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องที่เกิดขึ้น
และเป็นแนวทางป้องกันรวมถึงแก้ไขในอนาคต

คืออย่างน้อยก็อยากให้เกิดเป็นหน่วยงาน
ในระดับ ใหญ่กว่ากรมหน่อยหนึ่ง
ที่ สามารถคือคือ ขึ้นตรงกับทางสำนักนายกโดยตรงอย่างนี้ครับ
แล้วก็หน่วยงานนี้ควรเป็นหน่วยงานที่สามารถที่จะ
สั่งการหน่วยงานของรัฐในพื้นที่ได้

สามารถใช้กฎหมายในการ ตักเตือน
ในการปิดโรงงานได้
แต่ให้มันอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายเดิมที่มีอยู่นั่นเอง

สัตวแพทย์หญิงนันทริกาชันซื่อ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำ
ภาควิชาอายุรศาสตร์คณะสัตวแพทย์

ก็มองว่าสาเหตุการตายหมู่ของปลากระเบนราหูในครั้งนี้ว่า
เกิดจากการถูกสารพิษที่เจือปนมากับน้ำแน่นอน
แต่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นสารเคมีชนิดใด
คือก่อนอื่นต้องเรียนว่าตอนนี้เรายังไม่ได้
คือการตรวจสารเคมีในในปลาเนี่ยนะคะยังไม่ได้ทำชัดเจน
เนื่องจากว่าเรายังไม่รู้ว่าจะตรวจสารประเภทไหน
แต่เราทราบว่าสารที่เขาได้รับเนี่ย
ไม่ใช่สารที่เกิดขึ้นในธรรมชาตินะคะแน่ๆ
แล้วก็ผลกระทบที่มีก็คือเป็นสาเหตุของการตาย
ก็คือการที่เขา ไตวาย
แล้วก็ระบบเหงือกก็คือระบบหายใจของปลาเสียหาย
รวมทั้งเราเห็นอาการทางประสาทของปลาด้วยนะคะ
ในปลากระเบนตัวที่ช่วยชีวิตมาได้เนี่ยค่ะ
แต่ในปลากระชังนี่เห็นได้ชัดค่ะว่าตับก็เสียหายด้วย
แล้วก็มีอาการที่ปลาเนี่ยมีเลือดออกแบบผิดปกติในร่างกาย
ก็น่าจะเป็นสาเหตุจากสารพิษเหล่านั้นค่ะ
และในอนาคตทางสัตวแพทย์หญิงนันทริกา
ก็ได้เสนอให้มีการจัดตั้งศูนย์เพาะพันธุ์ปลากระเบนราหู
เพื่อเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์ดั้งเดิม
รวมถึงไม่ให้พวกมันสูญพันธุ์ไปจากลำน้ำแม่กลองแห่งนี้
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน